พอโฉมหน้าออกมาเป็นแบบนี้นะคะวันนี้คุณรังสิมันโรมนะคะ
ก็บอกว่าต้องจับตาดูหมื่นล้านคำนะคะ
ว่าจะสุดท้ายแล้วจะเป็นรัฐบาลตระบัดสัตว์หรือเปล่า
นะคะแล้วก็มีรัฐมนตรีหลายคนที่มีมนทินมัวหมองกระทบ
คุณรังสิมันก็ให้สัมภาษณ์บอกมีคำถามในใจเป็นล้านคำ
ที่จะถามไปยังรัฐบาลเกี่ยวกับโฉมหน้าคอรมอเศรษฐาหนึ่งที่ปรากฏออกมา
ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหามากมายที่รออยู่ได้ยังไง
เพราะว่าดูจากหน้าตารัฐบาลชุดนี้แล้วหลายคนมีมณฑินมัวหมอง
บางคนมีประวัติเรื่องยาเสพติดสวนทางกับที่พักเพื่อไทยประกาศ
ว่าจะปราบยาเสพติดให้หมดไปนะคะแล้วแถมล่าสุดเนี่ยยังมีชื่อของคุณพิชิตชื่นบาน
มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ทั้งที่เคยมีกรณีขนเงินสองล้านใส่ถุงขนมไปมอบให้เจ้าหน้าที่ศาล
ทั้งหมดนี้มันกระทบกับความเชื่อมั่นของสังคมนะคะ
ส่วนเรื่องของการยกเลิกเกณฑ์ทหาร
คุณรังสิมันบอกว่าเข้าใจมาตลอด
ว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายสอดคล้องกับพรรคก้าวไกล
แต่คุณเศรษฐาเนี่ยกลับพูดใช้คำว่าจะพัฒนาร่วมกับกองทัพ
คุณรังสิมันบอกอันนี้เป็นคำพูดที่ดูสวยดูเท่
แต่ว่าคุณเศรษฐาต้องสร้างความกระจ่างให้ชัดเจนกับสังคม
ด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเยาวชนไทย
ยังต้องเกณฑ์ทหารหรือเปล่าเอาให้ชัด
คุณรังสิมันบอกว่าพักเพื่อไทยยอมรับไกลแล้ว
ว่าตระบัดสัตว์ไปจับมือกับพักสองลุง
ก็เกิดคำถามว่านโยบายต่างที่พูดไว้จะมั่นใจได้ยังไง
ว่ารัฐบาลนี้จะไม่มีการตระบัดสัตว์อีก
หากคำพูดของนายกรัฐมนตรีเชื่อถือไม่ได้
ก็จะกระทบกับความเชื่อมั่นของประชาชน
รวมไปจนถึงเรื่องเศรษฐกิจก็จะกระทบทั้งหมดค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะในโลกออนไลน์
ก็มีการปะทะกันกับท่านนี้นะคะ
คุณอมรัฐโชคประมิตรกุลอดีตสสก้าวไกล
กับคุณอดิษรเพียงเกตสสเพื่อไทย
คือมันเริ่มมาจากว่าคุณอำมารัฐเนี่ยก็โพสต์เนี่ยค่ะ
เห็นโผล่รายชื่อคอรมอลแล้วขยะแขยง
เริ่มจากตรงนี้มีตอบโต้มาจากฝั่งคุณอดีศร
ร่ายกรอนมาค่ะนะคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พูดเป็นกรอนหมดแล้ว นะคะฮะ อ่าอ่า
ตอบโต้เป็นกรอนเห็นโผล่รายชื่อคอรมอลแล้วโหยแสง
อิจฉามันทิ่มแทงทนไม่ไหวเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อก้าวไกล
เป็นฝ่ายค้านได้ไงใจมันระแวง
แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้อิจฉาตาร้อนทำใจไม่ได้นะคะ
ปรากฏโต้กลับมาอีกค่ะ บอก ตอบกลับคุณอดิศรบอกว่าครับ
ที่เข้าป่าก็แค่ไปหัดเป่าแคนโอ้โหเนี่ยค่ะ
ก็ร้อนแรงกันอยู่สองท่านนี้โต้กันไปโต้กันมา
แล้วก็คุณอำมารัฐก็ยังโพสต์ทิ้งท้าย

เอาใครเห็นสมควรให้มีการตรวจฉี่ว่าที่รัฐมนตรีบางคนก่อนรับตำแหน่งบ้าง
โอ้โหโพสต์นี้ก็คนก็เข้าไปแชร์ไปคอมเมนต์กัน ฮะ
เยอะแยะมากมายเลยเหมือนกัน นะคะ ครับ